คุณผู้ชมครับอากาศดีแบบนี้
ขับรถไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวัง
ไม่แพ้กับช่วงของฝนตกเหมือนกัน

ให้คุณผู้ชมได้ดูกันสองเหตุการณ์
วันนี้นะมีเหตุหนึ่งที่ขึ้นหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้

เพราะว่าถ้าการนำเสนอข่าวทางทีวีของเรา

แต่ถ้าอยู่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จะขึ้นภาพแบบนี้นะครับนี่ฮะ
อุบัติเหตุที่คุณผู้ชมจะเห็นว่า
นี่คือรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
พุ่งชนแท่งแบรีเออร์
เสร็จแล้วนะฮะคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ทะลุกระจกกระเด็นออกมานอกรถ

คือรถเก่งที่เขามีกล้องหน้ารถติดอยู่
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถของรถเก่งคันหนึ่ง
และจากนั้นรถเก่งวิ่งไป
ผู้ชายคนนี้ลงมากระแทกหน้ารถเก่งเขา

คุณผู้ชมฮะวันนี้มีภาพจากกล้องหน้ารถ

แต่ภาพจากกล้องหน้ารถก็เป็นอุบัติเหตุค่อนข้างรุนแรง
ดังนั้นจำเป็นให้ต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อยนะครับ

เกิดขึ้นกับรถพ่วงสิบแปดล้อเช่นเดียวกันนะครับ

จุดเกิดเหตุบนถนนโค้งดาราหนองค้อ
บริเวณซอยสายบรุ้งตำบลหนองขาว
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คู่กรณีเป็นรถบรรทุกสี่ล้อสีขาว

พังยับเยินพุ่งชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อ

คือนายสุพักนาฮกขาหักทั้งสองข้าง
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเร่งนำอุปกรณ์ตัดทาง

ก่อนที่จะรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น

พระบรมราชเทวีณศรีราชา
เพื่อให้แพทย์รักษาอย่างเร่งด่วนครับ

ขับมาจากทางโค้งดารา
และมุ่งหน้าไปทางอ่างเก็บน้ำหนองค้อ

ขับมาจากอ่างเก็บน้ำหนองค้อ
มุ่งหน้าเข้าโค้งดาราสวนทางกันนะครับ
หลังจากที่ไปส่งหมูที่ตลาดมา

รถบรรทุกสี่ล้อได้เกิดเสียหลักแหกโค้งครับ
พุ่งชนเข้าข้างรถพ่วงสิบแปดล้อ
ที่ขับสวนทางกันมาอย่างแรง
จนทำให้นายสุพักได้รับบาดเจ็บดังกล่าว

ก็เกิดที่ชนบุรีเหมือนกัน
เกิดที่มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยานะครับ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุ
แล้วก็ได้รับคลิปจากกล้องหน้ารถนี้เป็นหลักฐาน

พ่วงสิบแปดล้อพุ่งชนแท่งบารีเออร์
แต่คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
กระเด็นทะลุกระจกรถพ่วงสิบแปดล้อออกมา
เป็นจังหวะเดียวกับที่รถเก๋งคันนี้

ใช่คือถ้าเกิดดูในคลิปจากกล้องหน้ารถ

คนที่อยู่ในรถแบบเฮ้ยตกใจมากอะนะคะ
แล้วก็คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
กระเด็นลงมากระแทกหน้ากระโปรงรถเก๋งนะครับ
จากนั้นก็ตกลงไปที่ถนนเสียชีวิตนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามที่จะปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
คนขับรถที่เสียชีวิตก็คือนายยุทธพงศ์หาวิลิ

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นบริเวณขาเข้าพัทยา

ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ

คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อน่าจะหลับใน
ด้านตำรวจจะเช็คภาพจากกล้องหน้ารถเก๋งอีกครั้ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรง
ทั้งสองเหตุเกิดขึ้นกับรถใหญ่